ก็เป็นอุบัติเหตุเช่นเดียวกันกับคนที่ขับรถแล้วก็ไม่เคารพกฎจราจร คือมีรถดูดซ่วมนะฮะเขาก็ ขับมาทางตรงเลนขวาด้วยความเร็วจู่ๆเนี่ยรถเก๋งที่อยู่ด้านซ้ายออกจากซอยมาจะเลี้ยวตัดไปแล้วไปโดนท้ายของรถดูดซ่วมและสภาพเป็นแบบนี้ แล้วห้องโดยสารฟาดกับเสาไฟ คนขับรถดูดซ่วมเสียค่ะ อืมค่ะโอ้โฮ เออ ชีวิตคาที่ นะครับอายุ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันเชลครับถนนวิเศษตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะเมื่อวานตอนสักใกล้ๆเที่ยงนะสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
คือวงจรปิดเห็นชัดเจนคือรถดูดซ่วมเขาวิ่งมาทางตรง

เนี่ยรถเก๋งคันนี้เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิด
ออกมาจากซอยอะไรสักอย่าง
แล้วเขาออกปุ๊บจะเลี้ยวขวาไปฝั่งตรงข้ามเลย
ก็เลยไปสะกิดท้ายกับรถดูดซ่วมพอสะกิดปุ๊บ
เสียหลักเลยอันนี้มุมนี้ชัดเจน
ตรงไปรถเก่งออกมาจากซอยแล้ว
แล้วก็จะตลบเข้าขวาเลยปุ๊บชนท้ายรถดูดซ่วม

รถดูดซ่วมก็ถลายไปฟาดกับเสาไฟ
คนขับรถเสียชีวิตคาที่คือนายนิกรธุรผลอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนคนขับรถเก่งอายุห้าสิบปีครับ

ทางคดีนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทเตชินดีทองอ่อน

รถสองคันนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปทางห้าแยกฉลอง

ทำให้เขาเสียหลักพลิกความไปฟาดกับเสาไฟ

แต่ว่ามีการเชิญในจ้างของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบประคำอีกฝั่งหนึ่งคือคนขับรถเก่งด้วย
สำหรับข้อเก่าหานั้นก็แน่นอนขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ในเรื่องของเสาไฟก็เป็นเรื่องของการเสียทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วย
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็สรุปสำนวนคดีจากการตรวจสอบ
ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานหลักฐานต่างต่อไปนะครับ